ส่วนการค้นหาผู้สูญหายที่เขานางนอนอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ผ่านมาเก้าวันก็ยังคงไร้ร่องรอยแต่ว่าต้องมีการจัดระเบียบกันเพราะว่า
เดี๋ยวกลัวว่าคนที่จะไปช่วยเนี่ยจะหลงเพิ่มเติมนะฮะ
ก็ต้องมีการจัดระเบียบเรื่องของการป้องกันคนหายด้วย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยในอำเภอทุ่งใหญ่
ก็ไปประชุมร่วมกันกับทหารปพทุ่งใหญ่อาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ที่ศูนย์บัญชาการส่วนหน้า
บริเวณพื้นที่เขานางนอนอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ก็ไปติดตามความคืบหน้าภารกิจค้นหาตัวนายสุกเกษมสอนเท่าอายุ สี่สิบหก ปี
ที่หายเข้าป่าไปตั้งแต่คืนวันที่สิบสามเมษายนครับหลังไปดูลูกเขยกับเพื่อนบ้าน
ไปเก็บน้ำพึ่งจากรังของพึ่งหลวงนะครับ
การค้นหาก็มีทหารจากค่ายเทพศตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงศ์แล้วก็กู้ภัยสยาม
รวมกันหนึ่งร้อยนายแบ่งกำลังกันเป็นสิบชุดร่วมกันเดินเท้าปูพรมค้นหาทางทิศตะวันตกและก็ทิศใต้
ผู้สื่อข่าวของเราคุณระวิการแก้ววิจิตรยังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่
ไปเดินปากกับเจ้าหน้าที่เลยนะก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการหามรือกัน
ที่ว่าเนี่ยมาต้นต่อจากอะไร นะฮะเพราะยังมีความหวังว่าผู้สูญหายน่าจะรอดชีวิต ค่ะ
จริงคนหลงป่าส่วนใหญ่เนี่ยรอดชีวิตกันเยอะนะคะ
แต่ว่าไปอยู่จุดที่แบบไม่สามารถที่จะร้องได้คืออาจจะบาดเจ็บหรือหมดสติไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาต้นต่อของกลิ่นดังกล่าวอย่างละเอียด

เพราะว่าเมื่อวานมันก็มืดแล้วก็เลย เดี๋ยวค้นหาวันนี้กันต่อ